มาดูคลิปนี้กันหน่อยนะคะเป็นความเดือดร้อนของชาวบ้านย่านปฐุมธานีที่เขาพักที่คอนโดแห่งนี้
มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาเลี้ยงไว้ในคอนโดปกติเนี่ยคอนโดไม่ให้เลี้ยงหมาใช่ไหม

แต่นี่เลี้ยงไม่ว่าค่ะว่าสิเอาใหม่เลี้ยงก็ต้องว่า
แต่ปล่อยเพ่นพ่านแบบนี้ปล่อยพิษบูวิ่งไปทุกชั้นเลยค่ะ
แล้วเรียราชมากทั้งขี้ทั้งเยี่ยวโทษนะคุณ
ทั้งอุจจาระทั้งปัสสาวะแล้วดูนะไปกาดดูสิเห็นไหม คือต้องบอกว่าคอนโดนี้เป็นคอนโดที่สร้างมานานแล้ว ก็จะสภาพเก่าๆหน่อยแต่ว่ามัน ใช่
ก็ไม่ควรจะมีหมาไปอยู่บนคอนโดอย่างเงี้ยนะ เออ ใช่ค่ะ สุดท้าย คนที่เขาพักอาศัยอยู่ที่คอนโดแห่งเนี้ย เอกธานีคอนโดตำบลบางพูนอำเภอเมืองปทุมธานีเขาบอกว่าจะไม่ทนแล้ว พอกันทีไม่ทนแล้วแล้วอดทนอยู่แบบนี้มาหลายปีแล้วด้วยนะคะสุดท้ายมาร้องเรียนกับสื่อมวล ค่ะ โอ้โห
ชนเห็นไหมคนที่ถ่ายคลิปพอถ่ายคลิปเสร็จปุ๊บหมามันตามมาเห่าอีกค่ะ
ตรงเข้ามาเลยปรีเข้ามาเลยค่ะ นี่นี่นี่ แล้วคุณหนักถึงขั้นว่าอะไรรู้ไหม
กัดข้าวของยังพอทนได้แต่ไปกัดคน
คนที่โดนกัดเนี่ยเขาบอกว่าเลือดออกเลยนะคะเห็นไหม
ลงไปชั้นหนึ่งด้วยนะ ลงไปชั้นหนึ่งไปทุกชั้นเลยค่ะ
นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปเลยค่ะ
ไหนก็มาร้องเรียนกับสื่อเราก็ภูมิใจนะ
ที่ถ้าเกิดว่าเราได้เป็นสื่อกลางในการที่จะช่วยเหลือ
ความเดือดร้อนของประชาชนช่วยแก้ไขปัญหา
นักข่าวลงพื้นที่ไปที่คอนโดแห่งนี้ปรากฏว่าไปตรวจสอบ
โดแห่งนี้มีสามตึกแล้วแต่ละตึกมีสิบชั้น
ตึกที่เลี้ยงสุนัขพิษบูเนี่ยก็คือตึกตรงกลาง
เลี้ยงชั้นเก้า ชั้นเก้าค่ะทีมข่าวไม่รีรอและรอรีค่ะ ชั้นเก้า
ขึ้นไปชั้นเก้าเลยไปห้องที่เขาเลี้ยงพิษบูอะ
เห็นบอกว่าคนที่เป็นเจ้าของพิษบูเนี่ยอายุสักประมาณสี่สิบปี ครับ
เลี้ยงมันไว้ทั้งหมดเจ็ดตัว แล้วนักข่าวของเราไปดูสภาพชั้นเก้าซิเป็นยังไง
ปรากฏว่าชั้นเก้าเนี่ยชั้นนี้มีทั้งหมดสิบสามห้อง
ออกจากลิฟต์เสร็จปุ๊บนักข่าวบอกว่าจะแบ่งเป็นซีกซ้ายหกห้อง
ซีกขวาเจ็ดห้องตามพื้นเนี่ยพบร่องรอย มูลสุนัข

เรียราดมากคุณเนี่ยแบบนี้โอ้โห ใคร อยู่ไหววะเนี่ย ใครอยู่ไหวอะใช่ไหม นี่นี่นี่นี่ เห็นไหมโอ้
มีเสียงสุนัขเนี่ยเห่าหอนตลอดเวลาค่ะ
ลูกบ้านที่อยู่ชั้นสิบเราก็ไปพูดคุยเล่าบอกว่าช่วงเย็นของทุกวัน
หญิงรายนี้จะปล่อยพิษบูให้มาเดินเพ่นพ่านตามห้องต่างทุกชั้น
ทุกวันด้วย เออ ทุกวันทุกชั้นด้วย หมาเหล่านี้ก็จะขับถ่าย
ตามรายทางตามทางส่งกลิ่นเหม็นไปทั่ว
เคยเอาเรื่องนี้ไปแจ้งนิติบุคคลคอนโดแล้วแต่ก็นิติบอกว่าไม่สามารถทำอะไรได้
เนื่องจากห้องผู้หญิงที่เลี้ยงสุนัขพิษบูเนี่ยเป็นห้องที่ซื้อขาด
ซื้อขายก็ต้องทำได้สิ มันมี ระเบียบการอยู่อาศัยอยู่แล้วอะ นั่น สิ
ถ้าผิดคุณต้องดำเนินการ เออแล้วจะบอกว่าจัดการอะไรไม่ได้ไม่ใช่นะ
นี่คือก่อความเดือดร้อนรำคาญนะเอาผิดตามกฎหมายได้ด้วยนะ
เวลาเดินไปไหนก็กลัวครับผมแล้ว ห้องผมมี ลูกเล็กแล้วก็มีแม่ผมอายุเจ็ดสิบอย่างเงี้ย
เดินลงมาก็ไม่กล้าครับผมแล้วก็ ไปกัดรองเท้าบ้างอะไรบ้างเขา
บางทีเขาเหมือนตั้งใจปล่อยครับเปิดประตูทิ้งไว้อย่างนี้ทั้งวันทั้งคืนอย่างนี้
นี่ลูกบ้านบอกว่าเหมือนกับว่าเจ้าของหมาตั้งใจปล่อยนักข่าวของเราก็มีโอกาสไปพูดคุยกับเจ้าของหมานะ
เขาให้คำตอบว่าไงรู้ไหมเขาบอกว่าทุกคนต้องเข้าใจนะว่าเขารักหมาอ้าว
แล้วคุณไม่คิดจะเข้าใจคนอื่นเนาะถูกป่ะ
เขาบอกว่าโอ๊ยหมาฉันไม่ดูหมาฉันไม่กัดพันนี้มันไม่กัดหรอกเขาว่าอย่าง

นั่นสิคะเอาล่ะเราไปพูดคุยกับนิติบุคคลของเอกธานีคอนโดนะคะ
คุณกัลยากรเหล่าประเสริฐคุณกัลยากรบอกว่าเคยตักเตือนไปแล้วสำหรับเจ้าของหมาเนี่ยแต่ก็ไม่เป็นผล
เฮ้ยเหรอ ไม่ว่าจะแบบ
แต่เจ้าของอะเหมือนแบบไม่อยากจะรับรู้อะไรเลย เฉยมากเพิกเฉยมากเมื่อวาน ก็เลยไม่ไหวด่าซะ
ขนาดด่าแล้วก็ยังเฉย มึนไม่รับรู้อะไรใดทั้งสิ้น ซึ่ง
ซึ่งทางเราอะเราได้โทรหาแม่เขาเราก็บอกว่าเออเนี่ยรบกวนหน่อยนะช่วยมาดูแลลูกสาวคุณหน่อยมาเอาหมาออกไปด้วยเพราะลูกบ้านเดือดร้อน
แม่ก็ตอบเดี๋ยวย้ายแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวย้ายแล้วเดี๋ยวย้ายแล้วอยู่อย่างเงี้ยค่ะไม่เคยแบบที่จะเออเร่งรีบมาดำเนินการอะไรเลยอะ
นี่ก็เป็นคำชี้แจงจากนิติบุคคลนะคะทีนี้เขาบอกต่อเขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยทางนิติกับลูกบ้านนะ
ก็เคยพากันไปแจ้งความไว้แล้วแต่ก็ไม่เป็นผลอีกตำรวจไม่สามารถทำอะไรได้ก็เลยไปแจ้งกับเทศบาล
ให้เข้ามาช่วยจัดการเจ้าหน้าที่เทศบาลบอกว่าเดี๋ยวจะมีการพูดคุยกับเจ้าของหมาแล้วก็ แล้วก็ไม่เป็นผลอีก
มาร้องสื่อสื่อเป็นที่พึ่งสุดท้ายใช่ไหม
คือเคยแจ้งตำรวจแล้วเทศบาลมาแล้วดำเนินการไปแล้วก็ไม่เป็นผล
แต่ล่าสุดเนี่ยเมื่อวานนักข่าวได้มีโอกาสไปเจอเจ้าของห้องที่ชื่อว่าคุณเค้กเนี่ยนะฮะ
เธอก็บอกว่าเธอรู้แล้วว่ามันเป็นปัญหาสองสามวันที่ผ่านมาพอเป็นข่าวก็พยายามขับรถหาบ้านเช่าอยู่
แต่ว่ายังหาไม่ได้เธอก็บอกว่าหมาฉันไม่ดุหรอกไม่กัดหรอกอะไรแบบนี้
แต่ว่าก็เห็นภาพแล้วเนี่ยใครจะกล้าออกจากห้องใช่ไหม
ใช่เธอบอกว่าเดี๋ยวไปหาบ้านเช่าแล้วจะเอาหมาไปอยู่ด้วยกันทั้งหมดแล้วก็ย้ายออกจากคอนโดตรงนี้ไป
ก็ควรจะเป็นอย่างนั้นเพราะหมาพิษบูเจ็ดตัว
แต่ทีนี้พอไปอยู่บ้านเช่าก็ต้องไม่ทำเหมือนเดิมนะไม่ใช่ไปอยู่บ้านแล้วปล่อยหมาออกเข้าไปในหมู่บ้านนี้ด้วย